แต่เขาเน้นนะผลการแข่งขันเขาบอกว่าถึงแม้จะเรียกหน้าใหม่มา
แต่เขาเน้นผลการแข่งขันนะครับเพราะว่าเขามีโจทย์จากสมาคมเหมือนกันว่า
ฟอร์มดีไม่ดีอย่างไรเนี่ยนะครับมันก็ต้องวิเคราะห์กันเรื่องของอันดับโลกด้วยนะ
ใช่มันต้องมาชี้วัดกันโดยเฉพาะในปีสองพันสิบหกนี้
ทีมชาติไทยมีคิวที่จะลงแข่งขันนะคะทั้งหมดแปดนัดด้วยกัน
ก็คือแปดนัดนี้แหละจะเป็นตัวชี้ชะตาแหละว่า
นั้นหนึ่งเดือนนะครับผมไล่ดูโปรแกรมแล้ว
และก็สามารถวนไปหาทีมใหญ่ได้สักประมาณสองครั้งสามครั้งด้วย
ดังนั้นก็อยู่ที่การวางโปรแกรมของเขาว่าเขาจะเลือกไปดูทีมไหนมากกว่า
แต่สุดท้ายเวลาดูหนึ่งคู่มันก็ต้องได้สองทีมอยู่แล้ว

ใช่ก็เก้าครั้งก็ครบแล้วใช่ไหมครับ
แล้วก็มีเวลาไปวนผมนับโปรแกรมแล้วมีโอกาสที่เขาทำการบ้านสำเร็จ
แต่ว่าต้องใช้เวลาในการที่จะจัดแจงว่า

ก็สัญญาของรายวัชนะคะก็มีหนึ่งปีค่ะ
ทุกหกเดือนซึ่งการวัดครั้งล่าสุดก็จะปลายเดือนปลายปีธันวาคม
เพราะฉะนั้นตั้งแต่เดือนมิถุนายนนี้นะคะก็เกมแรกเลยค่ะ
และหลังจากนั้นค่ะก็จะเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกนะคะ
นัดที่ แปด พบกับสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์วันนี้เล่นในบ้าน สิบสาม มิถุนายน ครับ
แล้วก็ไปเจอออสเตรเลียในการไปเยือน
ก่อนที่จะไปเล่นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกสองนัดที่เหลือนะคะ
กำหนดการ สิบสี่ กับ สิบหก กรกฎาคมนะครับเท่าที่ผมจำได้
และหลังจากนั้นฟุตบอลโลกรอบคัดเลือกอีกสองนัดสุดท้ายนะคะ
เกมแรกก็จะเปิดบ้านพบกับอีรักษ์ค่ะในวันที่สามสิบเอ็ดสิงหาคมนะคะ
และเกมสุดท้ายบุกไปเยือนออสเตรเลียวันที่ห้ากันยายน
ซึ่งโปรแกรมยังไม่ออกแต่มีการคาดการณ์กันค่ะว่า
นัดเนี่ยจะเป็นเกมเยือนซึ่งก็จะไปเยือนชาติในอาเซียนของเรานี่แหละ
ส่วนอีกหนึ่งนัดจะเล่นในบ้านแต่ยังไม่แน่ว่าจะได้เล่นกับทีมชาติอะไร
ซึ่งเป้าหมายสำคัญก็คือต้องเก็บคะแนนให้ได้
แล้วก็จะถือว่าได้เปรียบในการจับฉลากการแข่งขันฟุตบอล

แล้วก็คาดหวังว่าถ้าเราอันดับโลกดีได้อยู่ในโถดีการแข่งขันในครั้งนั้น
แล้วก็จะได้เจอกับผู้เล่นที่ไม่แข็งแกร่งมากนัก

เลือกโปรแกรมก็มีบ้างมันต้องมีบ้างที่ต้องเลือกทีมที่เราสามารถเอาชนะได้
เพื่อหนึ่งอันดับโลกนะครับจะได้ได้คะแนน
แล้วก็ได้ลองทีมแบบที่เราอยากจะเล่น

จากว่าเกมนั้นเราต้องการจะเล่นรับเราก็เอาทีมที่เก่งกว่ามาอันนั้น

มันเป็นการทำงานที่เป็นการวางแผนแต่ละสเต็ป
เพราะว่าทุกนัดนะคะถ้าเกิดว่าแพ้คือเราไม่ได้คะแนนเลย

ถ้าชนะชนะทีมที่อันดับไม่แข็งมาก
ก็อาจจะได้คะแนนไม่เยอะมากแต่ยังได้คะแนน
อันนี้ก็ต้องรอดูกันว่าวางแผนกันกับสมาคมยังไงด้วย

เอาใจช่วยนะครับอะไรใหม่มันก็ยากเสมอ
แต่ว่าสิ่งสำคัญก็คือพวกเรามองให้เป็นระบบ

ผมก็ต้องใช้ความเข้าใจตรงจุดนี้เหมือนกันนะครับกับการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญครับ